แล้วก็มีประหลัดขิกวางอยู่หว่างขา
ครางผมก็ร้องออกอากาศไม่ได้ คือแบบกำลังจะคิดว่าเอ๊ะร้องโหยหวนร้องครวญคราง

แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สิงคโปร์แต่ว่าคลิป
เผยแพร่ออกมาแล้วก็อาจารย์ที่ทำพิธีให้ผู้หญิงคนนี้

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปหาถึงที่สำนักเลย
อาจารย์อยู่ไหมจะไปพูดคุยว่า
พิธีกรรมแบบนี้มันอะไรยังไง
แต่ตอนเดินทางไปถึงเนี่ยนะคะปรากฏว่าอาจารย์ต้อมน้อยไม่อยู่คุณผู้ชม
ช่วงนี้อยู่ต่างประเทศยังไม่กลับมา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามหาเพราะว่าได้ข้อมูลมาไงคะ
อาจารย์ต้อมน้อยอยู่ที่พื้นที่บ้านคำไผ่
ที่ตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
แล้วก็ไปถามญาติญาติไปถามคนในชุมชนนะคะ
แล้วก็รู้มาว่าตอนนี้อาจารย์ต้อมน้อยไปต่างประเทศ
อาจารย์ต้อมน้อยเป็นสิทธิ์เอกของอาจารย์ต้อมใหญ่

เมื่ออาจารย์ต้อมน้อยไม่อยู่แล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้อมใหญ่

ไปถึงที่พักของอาจารย์ต้อมใหญ่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แต่พอไปถึงก็ไม่เจอนะไม่เจออาจารย์ต้อมใหญ่
เจอแต่คนเฝ้าบ้านเจอญาติ
ก็สอบถามเหมือนกันว่าอาจารย์ต้อมใหญ่อยู่ไหม

ซึ่งญาติเขาก็บอกนะคะว่าอาจารย์ต้อมใหญ่

ทีนี้ค่ะเมื่อทีมข่าวของเราเห็นว่าญาติอยู่แล้ว
ก็เลยสอบถามรู้หรือเปล่าเรื่องคลิปวิดีโอที่ตอนนี้เขาฮือฮากันอยู่
ที่มีประหลัดขิกมาวางหว่างขา
แล้วผู้หญิงก็ร้องควนคลางมันคือเคล็ดวิชาด้านไหน
หรือถึงมีการสวดแบบนี้สวดมานานแล้วหรือยัง
รวมถึงพิธีทำเสน่ห์ในภาคอีสานเนี่ย
คนเชื่อมากน้อยขนาดไหนคนในพื้นที่อะค่ะ
แต่ทีนี้ญาติเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวรอถามจากอาจารย์ต้อมน้อยเองละกัน
รอให้อาจารย์ต้อมน้อยกลับมาก่อน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่เราไปที่สำนัก
เราก็ไปสืบค้นเพิ่มเติมด้วยนะ
ปรากฏว่าอาจารย์ต้อมน้อยเนี่ยมีการจำหน่ายพวกของขลังอะค่ะ
ของขังที่ทำคุณสัยจำหน่ายเยอะหลายอย่าง
มียันพวกแปลกทำเป็นภาพฤษีนั่งกำอวัยวะเพศบ้าง
แล้วเขาก็ใช้ชื่อว่ายันนี้ชื่อว่ายันชีเปลือย
แล้วก็ยังมีการทำเป็นล็อกเก็ตชีเปลือย

มันเป็นภาพที่อาจารย์ต้อมน้อยใช้เข็มดูดเลือดอะค่ะ

แล้วจะเอาเลือดตรงนี้ไปทำของขลังเป็นล็อกเก็ต
เป็นตะกรุดผสมน้ำมันว่านอีกด้วย
คือเขาก็เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปฏิหารอะไรแบบนี้

ทางด้านปู่มหาหมุณีอริยดาบทซึ่งเป็นร่างทรง
เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะ
เรื่องพวกศาสตร์มืดมนต์ดำทั้งหลายแหล่
เขาบอกว่าจริงพวกพิธีกรรมแบบนี้
มันมีอยู่นานมากแล้วมันเป็นสิ่งที่คู่กับกับบ้านเราอะ
แต่ว่าภาพพิธีกรรมที่ถูกเปิดเผยไป

แต่สิ่งแบบนี้มันอยู่คู่กับเมืองไทยมานานแล้ว
ส่วนพิธีกรรมที่มีครูบาอาจารย์เอาเลือดไปทำของขลังไปทำตะกุด

แต่อิทธิฤทธิ์จะขึ้นอยู่กับคนปลูกเสก
ว่าจะใส่มนต์แบบไหนไปแล้วก็จะเห็นผลแตกต่างกัน

อย่างก็ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม
ยังไงเรื่องนี้เป็นข่าวน่าสนใจอยู่เดี๋ยวรอ
ถ้าเกิดว่าทีมข่าวได้ไปเจออาจารย์ต้อมน้อย
กลับมาจากเมืองนอกเมื่อไหร่นี้เดี๋ยวคงมีข่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ